มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะชวนขบคิดกันแต่เช้าอีกแล้ว
คล้ายไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน

คุณผู้ชายท่านหนึ่งเป็นตำรวจตมตรวจคนเข้าเมืองที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
ขับรถมาจอดในปั๊มน้ำมันไปซื้อกาแฟที่เขาร้านอยู่นอกปั๊ม

ปรากฏว่าเดินมาอีกทีถูกผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของปั๊มเนี่ย ไล่ไม่ให้จอด

เสียงแตกนะชาวเน็ตเสียงแตกเป็นสองฝ่าย
ค่ะ สำหรับลูกค้าเฉพาะที่ใช้บริการในสถานีนะคะ
ผมก็เคยปั๊มน้ำมัน ผมก็เคยเติมตลอด
คุณคุณไปกินอาหารข้างนอกอะค่ะ

เพราะเวลาเมื่อกี้รถเต็มเลย

เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part หนึ่งนะคะ

คือด้วยความว่างของปั๊ม มันก็ไม่น่ามีปัญหา

ผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจตมอยู่ที่แม่สายเชียงราย
เป็นลูกค้าประจำเป็นสิบปีแล้วที่ร้านนี้
เป็นลูกค้าขั้นไหนถึงขั้นว่ามีบัตรสะสมแต้มอะค่ะ

เติมประจำสะสมแต้มตลอดนะคะ
แต่อันนี้พี่ต้นเห็นแบบนี้

เขาก็มองว่าเอ๊ะเขาก็ทำธุรกิจเนอะ

คือเขาก็อยากให้คนที่มาใช้บริการ
ซื้อของในร้านเขามาเติมน้ำมันในร้านเขาเนี่ย

ถ้าสมมุติผมผ่านปั๊มนี้แล้วผมปวดท้องหนัก

แล้วผมมาขึ้นรถออกไปโดยไม่ใช้บริการอะไรเลยได้ไหม

มันจะเลอะหมดนะคุณฮะ

คือเหตุผลที่เขาพยายามจะให้ซื้อของในปั๊มผมเข้าใจนะ

ไม่แล้วแบรนด์นี้แบรนด์ไทยนะปตทเนี่ย

คือถ้าจอดรถแล้วทำให้ควันขโมงโฉงเฉงอันนี้ต้องด่าเลยนะ

มาเป็นสิบปีแล้วด้วยเสียงแตกเสียงแตก

ก็ควรที่จะใช้บริการปั๊มของเขาหรือเปล่า
แต่ว่าอย่างที่พี่ต้นตั้งข้อสังเกตว่า
ที่ว่างถึงขั้นว่าว่างมากอะค่ะเห็นไหมคะ
มีลูกค้าแบบแน่นขนาดนั้นเลยนะ คือ
คนที่เขาบอกว่าเขาเสียความรู้สึกที่บอกว่าเป็นตำรวจ
เขาบอกว่าตอนที่ออกไป
ก็คือมาจอดแล้วไปซื้อร้านกาแฟข้างนอกปั๊มน้ำมัน
มีเด็กมาตามบอกพี่จอดรถขวาง

พอมาดูที่รถอ๋อถึงบางอ้อเลย

ถ้าเป็นตำรวจปกตินะกูตำรวจหรือกูลูกตำรวจ
แล้วพี่ก็น่ารักค่อยถอยรถครับครับ

แต่แกบอกว่าแกเสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจมากนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็คงจะแบบไม่มาใช้บริการที่ปั๊มน้ำมัน เข้าใจได้เลย

คือพี่เขาเนี่ยที่เข้าไปต่อให้เขาไม่ซื้อของในร้านเนี่ย
แต่พี่เขาคิดว่าก็ฉันเคยเติมน้ำมันเธอน่ะ

แต่ว่าแต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งไหมว่าเจ้าของหรือว่าผู้หญิงคนในคลิปเนี่ย
เขาอาจจะไม่รู้ว่านี่คือลูกค้าประจำที่เคยมาเติมน้ำมัน แต่ คงไม่รู้หรอกรู้ไม่รู้ไม่เป็นไร
บางปั๊มนะเขียนไว้ป้ายห้องน้ำสะอาด เพื่อเชิญชวนให้คนมาเข้าเออ

นานาจิตตังค่ะสรุปแล้วไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคะ